ทีนี้คุณผู้ชมกรุงเทพเนี่ยปัญหาหนักเลยเนี่ยนะคะ
เวลาฝนตกเนี่ยก็คือหลายคนกังวลเรื่องของน้ำท่วม
โดยเฉพาะบ้านที่แบบบ้านชั้นเดียว

ว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยความสูงหกชั้น

ไม่ใช่น้ำท่วมใช่ไหมน้ำท่วมค่ะ

พี่รปภเนี่ยค่ะต้องใช้ไอ้ที่ดันน้ำ

นี่เจ้าของห้องที่อยู่ชั้นหกนี่ขำไม่ออกเลยนะคะ
เพราะว่าลามิเนตเนี่ยโอ้โหมันทนน้ำได้แค่ระดับหนึ่งเนี่ย
ถ้ามันแช่น้ำหลักวันสองวันสามวันสี่วันเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ

เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าของวันที่สิบห้าเมษายน

เจ้าของห้องนอนหลับไม่รู้เรื่อง

ก็เลยทำให้น้ำมันเอ่อล้นมาจากห้องต้นเหตุ
ท่วมทางเดินแบบนี้อ่านี่ค่ะวงกลมตรงนี้นะคะ
ที่มันรั่วตรงนี้แหละไหลไปห้องของลูกบ้านบางส่วนเลยนะคะ
เห็นไหมพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยเริ่มบวมน้ำด้วยนะคะ
ปภต้องช่วยกันดันน้ำแบบนี้ค่ะ
ตรวจสอบจุดที่มีน้ำรั่วก็คือช่วงที่เป็นข้อต่อใต้อ่างล้างจาน
ซึ่งตอนนี้ทางนิติบุคคลมีการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายต่างตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจานะคะ
ชาวเน็ตที่เขาอยู่คอนโดมาให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
ไอ้เจ้าพื้นลามิเนตเนี่ยมันจะรับน้ำได้แค่ระดับหนึ่งนะ
หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็คือหลังจากที่น้ำมันโดนแล้วเนี่ย
ต้องรีบเช็ดให้แห้งเลยแล้วก็เป่าพื้นให้แห้งเป็นการด่วนเลยนะคะ
นี่หลักวันแบบนี้นี่โอ้โห น่าจะต้องรื้อกันทั้งชั้นเลยหรือเปล่าคะเนี่ย